แถวรัชดาเนี่ยมันมีอาคารสูงสามสิบสองชั้น
แต่มีคนไปพบโครงกระดูกในแท้งน้ำ

แท้งน้ำแล้วไม่รู้ไปอยู่นานแค่ไหนแล้ว
เดี๋ยวก่อนถ้าในแท้งน้ำเนี่ย
มันมันดูมีความเงื่อน
กำลังจะบอกว่ามันโชคดีที่ตึกนี้มันเป็นตึกร้างไปแล้ว
แต่เราไม่รู้ว่ากระดูกหรือว่าศพอันนี้ไปอยู่ในแท้ง
นานขนาดไหนก่อนมันจะร้าง
หรือไปเจอตอนที่มันร้างแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรับแจ้งมา
นี่ครับมีคนไปพบโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในแท้งน้ำบนดาดฟ้าของอาคารร้าง
ไม่มีชื่อตรงข้ามกับสารอาญา
คุณเหมือนพวกแบบหนังปริศนาสืบสวนสอบสวนฝรั่งอะไรอย่างนี้เลย
เป็นตึกอยู่ตรงข้ามกับสารอาญารัชดาพิเศษก็เข้าไปตรวจสอบ
เป็นอาคารร้างสูงถึงสามสิบสองชั้นที่ดาดฟ้ามันมีแท้งน้ำ
ซึ่งทำจากปูนซีเมนขนาดใหญ่สูงสักสามเมตรกว้างห้าเมตรยาวสิบเมตร
ในบ่อพบโครงกระดูกมนุษย์สภาพสมบูรณ์มาก
เสียชีวิตมาเขาบอกว่าน่าจะประมาณสักสามเดือนขึ้นไป
สภาพนอนหงายสวมแต่กางเกงในใกล้กันพบรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็ไม่พบเอกสารประจำตัว
ไม่พบร่องรอยอะไรแต่มีร่องรอยการก่อกองไฟใกล้
ใกล้กับที่พบโครงกระดูกก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
เอาไว้ตรวจสอบนะฮะนายปัญญาบัวเงินอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นช่างสำรวจอาคารที่พบโครงกระดูกเป็นคนแรก
เขาก็บอกว่าตึกนี้นะสูงสามสิบสองชั้น
เคยก่อสร้างเป็นโรงแรมแต่ยังไม่เสร็จ
แล้วก็ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานเกือบสามสิบปี
สบายใจได้ยังไม่มีการเข้าไปใช้งาน
ก็เลยว่าจ้างช่างเข้าไปสำรวจแล้วก็ไปพบโครงกระดูกอันนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบส่วนว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นใคร
แล้วไปอยู่บนตัวตึกนั้นได้อย่างไร
มีเจตนาอย่างไรถึงเข้าไป

พอลงปุ๊บขึ้นไม่ได้ครับแท้งมันใหญ่เกินไป
ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้อาจจะมีการถอดเสื้อผ้า

พอลงปุ๊บขึ้นไม่ได้ก็เลยถอดเสื้อผ้าที่มี
แล้วเอาไฟแชคที่มีอยู่ก่อกองไฟ
เพื่อต้องการให้คนไปเห็นแล้วไปช่วย

สุดท้ายก็ตายอยู่ในแท้งน้ำเพียงลำพัง

เออนะครับเพราะตึกร้างเนี่ยมันตึกร้างมาสามสิบปี
แต่ก็ไม่ทราบว่าขึ้นไปทำไมเหมือนกันนะครับ